เอาไปในเรื่องของความเชื่อกันบ้างดีกว่าวันนี้หลายคนอยากฟังเรื่องความเชื่อ
เอ้างั้นมารวมตัวสุมหัวกันตรงนี้ เอางั้นเลย
จะพาไปที่จังหวัดราชบุรีเขาบอกว่าคนขับรถแบ็คโฮเขาฝันฝันว่าเห็นแม่ย่านางครับ
เอ้าไปที่นี่ก่อนเขาบอกว่าตรงนี้เป็นจุดเกิดเหตุ
ที่บริเวณริมแม่น้ำแม่กลองฝั่งตรงข้ามวัดบ้านโป่งหมู่สองตำบลเบิกไพร
อำเภอบ้านโป่งจังหวัดราชบุรีไง ค่ะ ที่นี่ครับเขามีการขุดพบเรือข้ามฟากโบราณ
เป็นเรือที่มีเครื่องยนต์ติดตั้งอยู่ด้วยนะเขาว่าอย่างนั้น
โดยเรือโบราณลำนี้อยู่ลึกลงไปจากระดับผิวดินประมาณสักหนึ่งเมตรส่วนสภาพก็ผุพังตามกาลเวลา
นายวัชรพงศ์ด้วงชำนาญอายุ สี่สิบสอง ปีคนขับรถแบ็คโฮว่า ตัวเขาได้รับการว่าจ้างจากผู้รับเหมาให้มาปรับปรุงภูมิทัศน์บริเวณบ้านของลูกค้าตรงนี้แหละ
ซึ่งปลูกอยู่ริมแม่น้ำแม่กลอง ก่อนหน้านี้เนี่ยทางเจ้าของที่ดินก็บอกว่าเรือข้ามฟากเนี่ย มีนะบอกให้
ถูกฝังอยู่ริมแม่น้ำนี่แหละ ก็ได้นิมนต์เจ้าวาดวัดปลักแรดนะครับ
มาจุดทูปสี่สิบห้าดอกเลยนะเพื่อทำการเปิดทางก่อนขอเข้ามาเปิดทางก่อน
พยายามขุดหาแต่หาไงก็หาไม่เจอจน
วันหนึ่งนายวัชรพลเนี่ยเขาฝันครับ ค่ะ
แล้วเขาฝันว่ายังไง ไปฟังจากปากเขาดีกว่าครับ ยังไง
นี่หน่อย ผมก็ว่าต้องมีมีตัวตนแน่ผมก็เลยมาบอกเจ้าของที่ครับตอนเช้า
อืมผู้หญิงนั้นลักษณะเป็นยังไงครับ ได้ยินแต่เสียงครับไม่ไม่ไม่ไม่
ได้ยินได้ยินแค่เสียงแค่คำมากระซิบที่หูบอกว่าให้ให้เอาเขาขึ้นหน่อย
ได้ยินแค่เสียงตอนนอนบอกให้เอาขึ้นหน่อยเท่านั้นแหละฮะ
รุ่งเช้ามาก็ไปเล่าความฝันเนี่ยให้เจ้าของที่ดินเขาฟัง
แล้วรีบขอเลย ขออนุญาตขุดต่อ ในที่สุดเจอนี่ไง
เรือโบราณลำนี้ โอ้โหหลังจากนั้นเจ้าของที่ดินก็ทำการ ขนลุกเลย
กู้ซากเรือขึ้นมาทำความสะอาดนะแล้วยังไง
ต่อเตรียมเคลื่อนย้ายไปเก็บเอาไว้ที่วัดปลักแรดนะครับที่ตำบลเบิกไพรต่อไป
ถ้าสามารถโยกย้ายไปได้นะถ้ามันไม่ใหญ่จนเกินไป แล้วเดี๋ยวเขาต้องมีการทำพิธีด้วยนะ